มีเหตุการณ์ว่าผู้ชายคนหนึ่งจับแฟนสาวเป็นตัวประกัน
แล้วก็ปล้นรถของตำรวจตระเวนชายแดน
ที่มีอาวุธปืนอยู่สองกระบอกภายในรถ

ทีนี้ตำรวจก็ระดมกำลังในการตามล่าผู้ชายคนนี้

ตอนนี้เตรียมแถลงผลการจับกลุ่มนะ
เพราะว่าจับกลุ่มได้แล้วสำหรับนายดำรงศักดิ์แสงเพชร
หรือว่าวัดแล้วก็นางสาวนิวส์แฟนสาว
ที่ร่วมกันหลบหนีการตรวจค้นของตำรวจตระเวนชายแดน
รถกระบะของตำรวจต่อชดไปด้วย
ตำรวจต้องทำงานอย่างระมัดระวังในการปูพรม
ค้นหาแล้วก็ใช้ทุกยุทธวิธีในการค้นหานานกว่า สาม วัน
เพราะกลัวกลัวว่าทางผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนทั้งสามกระบอก

ท้ายที่สุดก็เจอรถนะครับแล้วก็ทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
คือนายดำรงศักดิ์กับนางสาวนิวส์แฟนสาว
หลบหนีไปเขตชายแดนประเทศของเรานี่แหละครับ
ทีนี้ตำรวจนะฮะก็ตามจับกลุ่มได้
วันนี้ตำรวจจะได้นำของกลางประกอบด้วยรถกระบะสีบอล
ทะเบียนกไก่ชชสองเจ็ดเก้าแปดประนองของตำรวจตระเวนชายแดน
ผู้ต้องหาจอดทิ้งไว้ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลมะมุอำเภอกระบุรี
กระสุนปืนอีกสามสิบนัดที่ถูกพบอยู่ในพงหญ้า
ที่ผู้ต้องหานะฮะได้ขโมยจากชาวบ้านเพื่อใช้ขี่หลบหนี
ถูกพบอยู่ในสวนปามแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบ
บ้านคลองเงินที่ตำบลปากจันทร์มาแสดงต่อสื่อมวลชนด้วยนะครับ
เบื้องต้นนายดำรงศักดิ์ก็ถูกออกหมายจับสามข้อหา
คือชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น
ลักทรัพย์เจ้าหน้าที่กักขังหน่วงเหนียว
ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ส่วนนางสาวนิวส์แฟนสาวของนายดำรงศักดิ์ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ยังไม่มีการออกหมายจับนะครับโดยจะต้องสอบสวนในรายละเอียดและพฤติการ
หากพบความผิดอื่นก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมทันที
เพราะตำรวจก็ต้องดูก่อนว่านายดำรงศักดิ์กับนางสาวนิวส์
คือเหมือนแสดงละครหรือเปล่าตอนจับกันเป็นตัวประกันเนี่ยนะฮะ
มีการร่วมมือกันในการหลบหนีหรือไม่นะครับหรือว่าถูกจับเป็นตัวประกันจริงนะครับ
โดยเมื่อช่วงตีสองตำรวจสืบสวนภาคแปด
ประสานกับตำรวจชายแดนของเมียนมานะครับได้ตรวจสอบพบผู้ต้องหาสองคน
หลบหนีอยู่ตามชายแดนนะครับจนกระทั่งสามารถที่จะควบคุมตัวทั้งสองคนได้แล้ว
แล้วก็จะนำตัวมาแถลงข่าวนะครับแต่ว่าตอนแรกจะแถลงข่าวกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคุณนะ
แต่ทีนี้มันต้องติดขั้นตอนหนึ่งก็คือต้องนำตัวของผู้ต้องหาไปตรวจโควิด สิบเก้า ก่อน
ไปตรวจเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนสาเหตุนะครับที่คาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุ
คาดว่าเกิดจากอาการหลอนยาเสพติดขณะที่ตำรวจตชดเข้าขอตรวจค้น
คาดว่าผู้ต้องหากำลังเสพยาเสพติด อีกทั้งอยู่ระหว่างหลบหนีหมายจับคดียาเสพติด
ซึ่งเมื่อวานเราก็รายงานไปแล้วว่านายดำรงศักดิ์มีหมายจับเก่าในคดียาเสพติดด้วย
ผู้ต้องหาก็เลยเกิดความกลัวนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะแล้วก็ต้องรอนะฮะรอการแถลงสักนิดหนึ่งนะครับ
ว่าผลการสอบสวนสอบปากคำการเอาผิดจะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่าตำรวจทำงานมาโอ้โหสามวันด้วยความระมัดระวังนะฮะ
เดี๋ยวเราถ้ามีการแถลงเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าให้ทราบนะครับ